วงหาเลขเด็ดนะครับให้เข้ากับบรรยากาศ
การลุ้นรอฟังคดีหวยสามสิบล้านบาทวันพรุ่งนี้
แล้วก็หวยงวดต่อไปที่จะออกวันที่สองมีนาคมด้วยนะครับ
เพราะว่าหนึ่งมีนาคมตรงกับวันพระใหญ่
วันมาฆบูชางดออกสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ไปติดตามพร้อมกันเลยครับ ณบ้านเลขที่ แปดสิบสอง หมู่ เก้า ตำบลดอนนางหง อำเภอธาตุพนม จังหวัดนครพนม ชาวบ้านกำลัง
พิธีถวายเครื่องเส้นไหว้บูชากองโบราณที่ขุดพบในหนองน้ำของชุมชนสำรวจด้วยสายตาพบว่ากองทำจากสำริดด้านบนมีรูปปั้นกบสี่ตัวติดอยู่เมื่อทดลองตีพบมีเสียงดังก้องกังวาน
ผู้อาวุโสประจำหมู่บ้านบอกว่ากองใบนี้น่าจะมีอายุกว่า สองพัน ปี
ส่วนใครคิดจะมาขอเลขเด็ดก็รีบมาหน่อย
เพราะหลังจากนี้เจ้าหน้าที่กรมศิลปากรจะเข้ามาตรวจสอบและขึ้นทะเบียนเป็นมรดกของชาติสืบต่อไป
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีเข้าตรวจสอบบ้านเลขที่หนึ่งทับหนึ่งหมู่สามตำบลวันยาวอำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรี
ของคุณยายทองใบสุดสงวนอายุ แปดสิบหก ปี
ว่ามีดีอะไรเพื่อนบ้านถึงได้มามุงดูยิ่งใกล้วันทำการแบบนี้
เมื่อไปถึงก็พบกับต้นกล้วยที่ออกหัวปลีชี้ฟ้าชูช่อสีทองเหลืองอร่ามทั้งตูมทั้งบานในดอกเดียวกัน
วัดขนาดพบว่าสูงจากพื้น สามสิบ เซนติเมตร ด้านบนมีกีบดอกที่บานแล้วเจ็ดชั้น
โดยตลอดทั้งวันมีผู้สนใจในเรื่องของพืชพันธุ์มาขอเข้าชมตลอดเวลา
ทั้งนี้จากการตรวจสอบพบว่ากล้วยประหลาดที่ว่าคือกล้วยดอกบัวทองหนึ่งในตระกูลกล้วยหรืออีกชื่อคือกล้วยแคระจีน
กู้ชีพจังหวัดกระบี่กำลังจับงูขนาดใหญ่ที่ขึ้นไปอยู่บนต้นเงาะหลังบ้านเลขที่ สามสิบ หมู่สอง ตำบลอ่าวลึกเหนือ
พบว่าเป็นงูจงอางยาวสี่เมตรหนักสิบกิโลกรัมเมื่อสำรวจใต้จอมปลวกบริเวณต้นเงาะก็พบกับไข่งูจงอางอีกห้าฟอง
หลังการจับกลุ่มเจ้าหน้าที่จะนำงูพร้อมไข่ไปไว้ที่ศูนย์กู้ชีพ เพื่อรอให้ฟักตัวก่อนนำไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติอันห่างไกลจากชุมชนต่อไป
ที่ศาลเจ้าปู่ศรีสุโธและคุณย่าศรีปทุมมาบนเกาะคำชะโนดวังนาคินดินแดนอันศักดิ์สิทธิ์แห่งจังหวัดอุดรธานีมีผู้คนจากทุกสารทิศแห่มากราบไหว้ขอโชคลาภ
และวันนี้นาคน้อยคำชโนธก็มาลำถวายท่ามกลางการรอคอยของบรรดาแฟนๆว่านาคน้อยจะชูนิ้วหรือส่งสัญญาณอะไร
ให้ไปเสี่ยงโชคหลังเสร็จพิธีนาคน้อยก็ไม่ลืมแจกความหวังให้แฟน
พร้อมกระซิบว่าไม่ส่งเสริมให้เล่นการพนันแต่ใครอยากได้อยากลุ้นก็แล้วแต่บุญภาวาสนาส่ง